คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้านะคะกรณีที่เสียรับเหมาขับรถผ่านด่านนะคะ
ที่เป็นด่านชุมชนที่แม่สวยจังหวัดเชียงรายถูกยิงจนเสียชีวิตในรถเนี่ยนะคะ
พลทหารออกมายอมรับสารภาพว่าอยู่ที่ด่านตรงนั้นแล้วก็เป็นคนยิงปืน
ทำให้เสียรับเหมาคนนี้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งทางทหารก็นำตัวพลทหารคนนี้มาส่งมอบให้กับทางตำรวจ
โดยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเป็นผู้รับมอบตัวนะคะ
แต่ก็มีการกันเอาไว้อย่างดีนะเพราะเขากลัวจะมีการปะทะกับมวลชน
หรือว่ากับครอบครัวของผู้เสียชีวิต เนี่ยค่ะโดยมีทางผู้บังคับบัญชา ครับ
นายทหารพระธรรมนูลคุมตัวไป
พลทหารคนนี้ก็รับสารภาพนะคะว่าตัวเองเป็นคนยิงเอง
ผู้บังคับบัญชาค่ายขุนเจืองธรรมิกราชจังหวัดพยาว
พร้อมด้วยนายทหารพระธรรมนูลก็คุมตัว
พลทหารวัญชัยจำปาผู้ต้องหายิงนายสอนชัยสถิตรักดำรง
เสียชีวิตบริเวณด่านชุมชนของฝ่ายปกครอง
พื้นที่หมู่บ้านแม่ตำอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็นำตัวพลฐานวัญชัยมอบตัวกับทางตำรวจ
โดยพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเป็นผู้รับมอบ
รับมอบกันที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่อยากจะให้มีการปะทะกัน
เพราะอาจจะมีมวลชนอาจจะมีญาติ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปรออยู่ที่สถานีตำรวจภูทรแม่สวย
จังหวัดเชียงรายก็เลยไปกันที่เชียงใหม่นะคะ
พลฐานวัญชัยก็ถูกคุมตัวเอาไว้ในรถกระบะ
ไม่เอาตัวลงมาจากรถนะคะมีแค่ผู้บังคับบัญชากับ
นายทหารพระธรรมนูลที่เข้าไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
กับผู้บังคับการตำรวจภูทรเชียงรายรวมถึงพนักงานสอบสวน
ก็อยู่ในห้องประชุมกันนานเป็นชั่วโมงแล้วค่ะไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไป
หลังจากนั้นเนี่ยนายทหารพระธรรมนูลก็คุมตัวพลทหารวัญชัย
ไปขออำนาจฝากขังต่อสารทหารจังหวัดเชียงรายค่ะ
ก็เขาเห็นว่า เอ่อแหกด่าน นะ ก็ตัดสินใจไวไปนิด ท่าน
จะมีการนำตัวไปทำแผนไหมครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้การเชียงรายก็คงดำเนินการตามระเบียบและกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ก็ว่าไปด้วยกฎหมายนะก็ขึ้นทางฝ่ายทหารการฝากขังอะไรต่างๆ
เรื่องนี้นะคะผู้ บัญชาการ ทหาร บกพล เอกเฉลิมชัย สิทธิศาสตร์บอกว่า ขั้นตอนยังไงในการดำเนินคดีอะ คะ
จากการตรวจสอบก็พบว่าพลทหารนายนี้เนี่ยเป็นกำลังพลของกองพลทหารราบที่ เจ็ด
ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติดซึ่งไปที่ด่านและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็
ปรากฏว่าพลฐานคนนั้นอยู่ที่ด่านตามคำรับสารภาพอย่างที่พลฐานคนนี้บอกกันนะคะ
ซึ่งก็รู้ว่ามีส่วนร่วมในการใช้อาวุธยิงตอนนี้ทางหน่วยงานได้มีการสอบสวน
ทุกอย่างดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ทางทหารเองยืนยันว่าให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ในการส่งตัวพลทหารนายนี้ไปให้กับทางตำรวจ ส่วนสาเหตุการยิงน่าจะมาจากกรณีที่ ครับ
ผู้เสียชีวิตฝ่าด่านตรวจไม่หยุดตอนถึงด่านก็ขับผ่านไปเลยอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
บริเวณพื้นที่นี้มีความเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติด
ก็มีการเน้นย้ำเรื่องของการตรวจสอบการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่
ก็เลยมีการจัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
แต่ว่าประเด็นเรื่องของคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด่านตรงนั้น
คุณผู้ชมมันมีข้อมูลจากทนายสงการ
มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อช่วงเย็นเนี่ยค่ะ

นายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์เขานำหลักฐานมานะคุณผู้ชม
เป็นเอกสารการเซ็นชื่อของคนที่ปฏิบัติงานอยู่ในคืนวันเกิดเหตุนะคะตรงด่านนั้นเลยอะค่ะด่านที่เกิดเหตุก็คือ
ตรวจชุมชนบ้านแม่ต๋ำที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายมีสิบเก้าคนนะคะก็นำรายชื่อนี้มายื่นเพิ่มเติมต่อพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ทนายสงการบอกว่า ลองไล่เรียงอ่านรายชื่อดูทั้งสิบเก้าคนเนี่ย
ไม่เห็นมีรายชื่อของพลทหารวัญชัยเลย
ไม่ได้อยู่ในชุดตั้งด่านวันนั้น
ไม่เห็นมีรายชื่อของพลทหารวัญชัยที่รับสารภาพว่าผมยิงเอง
ค่ะ แล้วไปยังไงไปอยู่ยังไง
ทนายสงการบอกว่าเนี่ยข้อมูลต่างเหล่านี้
มีหลักฐานจากคนที่หวังดีเขาส่งมา
แล้วก็มันมีภาพค่ะว่ามีผู้ชายใส่ชุดเขียว
สะพายเฉียงลักษณะปากกระบอกปืนลงพื้นทุกกระบอก
เป็นปืนประจำกายในชายชุดเขียวแต่ละนาย
แล้วก็มีชายชุดสีน้ำตาลลายพรางติดเครื่องหมายประดับจำนวนมาก
ลักษณะคล้ายกับเจ้าหน้าที่ปกครองระดับสูงอีก หนึ่งถึงสอง นาย
แล้วก็มีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในจุดด่านตรวจชุมชนจุดเกิดเหตุจุดนั้นด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ย ครับ
แล้วก็มีกลุ่มชายชะกันแต่งตัวปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไปด้วย สิบถึงสิบห้า คน
มีรายชื่อไล่เรียงมาแบบนี้ก็เลยส่งไปให้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าตกลงแล้ว
พลทหารวัญชัยอยู่จริงที่ด่านนั้นหรือเปล่า
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ข้อมูลที่ทนายสงการ ได้รับมาแล้วก็เอามาเปิดเผยเพิ่มเติมเนี่ยส่งไปทางตำรวจไง ค่ะ
ไม่รู้ว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกได้รับรายงานจากใครหน่วยไหนอะไรยังไง
ท่านบอกว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่มีการยิงเพราะว่ารถฝ่าด่านตรวจ
แต่ถ้าไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถที่เป็นหลักฐานตั้งแต่วันแรกนะ แฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวลองไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถในวันเกิดเหตุนะฮะที่เขาขับรถผ่านด่านเนี่ย
แฟนของผู้เสียชีวิตของผู้ตายบอกว่าวันนั้นที่ไม่จอด เพราะมันมืดมาก
ใช่ค่ะดูจากคลิปเขาบอกว่ามืดมากแล้วก็ไม่เห็นว่ามีใครโบกให้หยุด

ไม่กล้าจอดก็เลยขับผ่านไปเฉยผ่านไปได้แป๊บเดียวก็มีเสียงปืนดังขึ้น

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่ามอบหมายให้กองบังคับการปราบปรามเข้าร่วมสอบสวนในคดีนี้ด้วยนะคะ ครับ
สั่งตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดที่นำมายื่นว่ายังมีประเด็นไหนที่น่าสงสัยอยู่มีประเด็นไหนที่ติดใจอยู่โดยเฉพาะจำนวนคนปฏิบัติงานประจำด่านในคืนนั้น
ตกลงแล้วมีใครอยู่ตรงด่านนั้นบ้าง ตกลงแล้วมีอาวุธปืนกี่กระบอกกันแน่ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าจากการตรวจสอบนะคะ
และทหารคนนั้นที่ถูกแจ้งข้อหาจับกลุ่มณขณะนี้คือทหารตัวจริงไหมที่เป็นคนยิงแล้วถ้าเขาเป็นคิดว่าเขาเป็นแก๊งยาเสพติดไม่ยอมจอดรถเมื่อถึงด่านทำไมไม่ยิงล้อทำไมไม่วอลให้สกัดข้างหน้าอีกทำไมยิงแล้วมันถึงเข้ากระจกหลังแล้วไปโดนศีรษะเขาตายเลย